อาสมทอแสงอำไพ ฉันสุขใจหมายชม
เพลินหลงพรำเพอพิรมโสมสาดส่องแสงมา
ภาคพื้นเวหาพราวพรายเพราะกองประกายดารา
เพียงเพชรพลอยส่องฟ้า แวววับจับใจ
เมฆน้อยลอยลมลูบหาวเหมือนเหมือนผ่องขาวละไม
ลูบล้อมนภาสดใส นั้นพาไทยฉัน สะเทือน
โอลมเอ๋ยเชยพัดเตือนมามิให้อุราลืมเลือน
เพียงเสียงเธอรำพันเตือน
คำมั่นสัญญา
อาสมชวนฉันคำหนึ่ง ครั้งหนึ่งกลางแสงจันทร์
เราสองพลอดเพอรำพัน รักมันไม่ผันแปร
ตราบฟ้าดินมวยและเรา สองดับสลายดวงแดด
วิญญาณไม่ห่างแห ลอยรักร่วมทางครั้นแล้วเวรกรรมชาติไหน
ระดมกันผลักใส เราห่างเมื่อรัก ยังไม่หม่นหมาง
รักยังสลักกลางดวงใจ แต่ยังหวังในผลบุญนำ
ให้บาปกรรมคลาวไป คืนพบความรักเดิมใน คืนหนึ่งวันเพ็ญ
รักมันไม่พันรักมันไม่มีความรัก